กินส้มตำร้านอร่อยร้านนี้ครับ

ไปลุยครัวชิมเมนูส้มตำยำแซ่บๆของร้านเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บ
ร้านส้มตำยืนหนึ่งเพราะยืนทำอยู่คนเดียว

ลืมทำกันหลายคนที่ ยืนหนึ่งก็คือรสชาติเด็ด แต่ยืนหนึ่ง
หนึ่งเลยอยู่ในหมู่สี่ตำบลสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งเป็นของนางสาวนิชาภาทองคำพงศ์ร้านนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นจากการเป็นร้านส้มตำเล็กนะ
เอาจริงๆเกือบจะไปไม่รอดนะแต่ว่านี่ ฮึดสู้จนประสบความสำเร็จ
นี่ตอนนี้ไม่ได้แค่ยืนหนึ่งนะยืนกันสามสี่ห้าคนเรียงกัน
เพียบเลยลูกค้ารอด้วย ใช่แล้วล่ะครับต้องตำกันอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นโรงงานส้มตำเลยนะเพราะว่าคนมาเยอะมาก
ลูกค้าแน่นถึงขั้นต้องจับบัตรคิวรอกันเลยทีเดียว
เมนูซิกเนเจอร์ของขึ้นชื่อร้านนี้นะครับ
ก็จะเป็นส้มตำแล้วก็ยำต่างตามฤดูกาล
ขายดีมากช่วงนี้ถ้าไปสั่งนี่เลย
ยำไข่มดแดง ลาบไข่มดแดงแกงผักหวานไข่มดแดง
หอยขมลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้ากับไม่ปลาร้าอันแล้ว
แต่จะใส่ไม่ใส่แต่ผมบอกเลยนะใส่แล้วดี
รสชาติมันจะแบบกลมกล่อมได้ที่นะ
นอกจากนี้ยังมีเมนู เนื้อร่องโครงโพนยางคำ

โอ้โหเป็นเนื้อที่แบบติดซี่โครงนะ

เป็ดอบโอ่งก็มี คอหมูย่างไส้ย่างโอ้โห
แล้วยังมีต้มแซ่บต้มแซ่บแบบมาเสิร์ฟแบบเป็นหม้อไฟอะ
แล้วเขาใช้เอ็นแก้วเนื้อวัวผสมกับเนื้อตุ๋น
อีกหนึ่งเมนูกุ้งฝอยทอดตัวโต

โอ้โหดูแต่ละอย่าง
กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้

คุณผู้ชมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยราคาไม่แพง

สนใจก็แวะไปชิมกันได้นะ
ร้านเนี่ยเขาเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะ
ธรรมดาเปิดก็สิบโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกา

ขัตตะเลิกก็เปิด สิบโมงจนถึง สิบแปดนาฬิกา
ไปติดตามต่อกันได้ในแฟนเพจของเขา
ร้านเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บหรือโทร

ที่พิษณุโลกอะ

เออได้ไปแน่นอน